วันนี้พระหัสสบดีที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ระหว่างทางมีรถกระบะอีกคันเลี้ยวตัดหน้าหักพวงมาลัยหลบ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนจนพังเสียหาย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนบ้านเรือนประชาชน

พุ่งชนบ้านปูนชั้นเดียวที่อยู่ข้างทางจนพังยับเยิน
ซึ่งภายในบ้านยังมีรถกระบะอิซูซู
ถูกผนังปูนบ้านหล่นทับอีกหนึ่งคัน
สอบสวนนายสุเมฆวงกูลอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ให้กับพระนักเทศวัดดังแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งใหญ่

มีรถกระบะคันหนึ่งเลี้ยวตัดหน้าอย่างกระทันหัน

ทำให้รถพุ่งไปชนบ้านหลังดังกล่าวจนพังเสียหาย
ทางนี้นายสุเมฆเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้

ที่ได้มาจากหลวงพ่อองค์หนึ่งจากวัดธาตุน้อง
อำเภอช้างกลางติดตัวตลอดเวลา
ทำให้ไม่ได้รับอันตรายแม้แต่นิดเดียว
ที่จังหวัดกรสินเกิดดูปฏิเหตุรถบรรทุกหกล้อเสียหลักพลิกตะแคง
ตรงสามแยกไฟแดงถนนสายกรสินยางตลาด

โชคดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
สอบสวนคนขับรถบรรทุกหกล้อทราบว่าเดินทางมาจากกรุงเทพ
และกำลังไปส่งของที่จังหวัดมุกดาหาร
แต่จังหวะเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดง
เพื่อออกถนนบายพาสเลี่ยงเมือง รถค่อยๆเอียงแล้วพลิกตะแคง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากน้ำหนักของสินค้าที่บรรทุกมา
จึงทำให้รถพลิกตะแคงดังกล่าว
ที่จังหวัดสะแก้วเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนประสานงา
กับรถตู้โดยสารบนถนนสุวรรณสอนตำบลวัฒนานคร
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
โดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าวัดโนนจิก
พบรถตู้โดยสารสีขาวอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ใกล้กันพบรถเก๋งโตโยต้าสีดำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
สภาพรถพังเสียหายทั้งคันเช่นกัน

และผู้โดยสารชาวกัมพูชาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ศพ
และเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลอีกหนึ่งศพ
ในจำนวนนี้มีเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบรวมอยู่ด้วย
ส่วนผู้โดยสารชาวกัมพูชาอีกส่วนหนึ่ง
และคนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บรวมเจ็ดคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลวัฒนานคร
จากการสอบสวนเจ้าของรถตู้คันดังกล่าวทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายธีรพงศ์สุโพนอกอายุ ยี่สิบแปด ปี

รับแรงงานชาวกัมพูชามาจากกรุงเทพ
เพื่อไปส่งที่ชายแดนไทยกัมพูชา

รถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้ตรงเกาะกลางถนน
แล้วพุ่งข้ามไปชนประสานงากับรถตู้โดยสารอย่างจัง

เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อเกี่ยวสายเคเบิลริมถนนบางนาตราด

ในพื้นที่ตะบนบางประกงอำเภอบางประกง
ก่อนจะเกิดประกายไฟตกใส่ย่าข้างทางแล้วลุกไหม้ขึ้น

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่าสิบนาที

ขี่รถจักรยานยนต์เหยียบสายเคเบิลที่ขาดตกอยู่บนถนน

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกหกล้อ
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยซึ่งขับเข้าออกอยู่เป็นประจำทุกวัน
แต่รถเกี่ยวสายเคเบิลที่อยู่ระหว่างติดตั้งขาด

ตำรวจเตรียมสอบสวนผู้รับเหมาและคนขับ
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง